ท่านผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ด
คดีที่อดีตสามี ไปแทงสามีใหม่ของ ภรรยาที่เป็นอดีตภรรยาแล้วจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณร่องกลางถนนบายพาสเลี่ยงเมืองสายร้อยเอ็ดไปมหาสรคาม
เยื้องกับจุดกลับรถบ้านเหล่าใหญ่ ในพื้นที่ตำบลดงลานอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ผู้ต้องหาคือนายอัมพรชมพูบุตรอายุ
เป็นอดีตสามีของนางสำเนียงพักดีสมุทรอายุ๔๑
ใช้มีดแทงเข้าไปที่ลำคอนะครับลักษณะทั้งแทงแล้วก็ปัดปาดด้วย
จนนายมังกรลิขิตวาดอายุสามสิบเอ็ดที่เป็นสามีใหม่ของนางสำเนียง
เสียชีวิตนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้
ตำรวจนะครับ อ้างว่าเขาก็มีปากเสียงกันจอดจักรยานยนต์
มีปากเสียงกันเรื่องเงินซ่อมโทรศัพท์ให้กับอดีตภรรยา
ที่ไปทำของเขาพัง แล้วก็จะถูกต่อยก่อน
เอามีดมาเพื่อป้องกันตัวจังหวะปาดเข้าไปก็เข้าคอพอดีอะไรอย่างนี้
ศพของผู้ตายนะครับตอนนี้พ่อแม่กับญาติญาติ

นะครับ ก็มีคนมาแสดงความอาลัยตลอดทั้งวันนะครับ
กับแม่ของนายมังกรบอกว่าลูกชายเป็นคนนิสัยดี
คอยดูแลพ่อแม่ที่แก่เท่ามีภรรยาแล้วก็ยังมาดูแล
ส่งเสียเงินทองให้ใช้ไม่เคยขาด
ก่อนเสียชีวิตลูกชายโทรมาบอกว่าฝันไม่ค่อยดี
บอกพ่อให้ระวังอันตรายด้วยเวลาขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งหลานไปโรงเรียน
กลัวว่าพ่อจะเกิดอุบัติเหตุ แต่ก็ไม่คาดคิดว่า
ลางไม่ดีฝันไม่ดีของลูกชายเนี่ยมันจะมาเกิดกับตัวลูกชายเอง
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้ต้องหาให้ถึงที่สุดในคดีนี้
และจะไม่ให้อภัยอย่างเด็ดขาด
คนที่ดูแลครอบครัว ก็อาศัยเขานี่แหละค่ะพ่อแม่ก็เสียใจค่ะ อยากให้เจ้าหน้าที่ทำ เรื่องให้ถึงที่สุดเลยค่ะ แม่รักลูก เขาจับ เขาจับคนที่แทงลูกตายแล้วค่ะ ครับ
แม่จะไม่ยอมเลย อย่าให้เขาทำเรื่องให้ถึงที่สุดเลยลูก
ส่วนนางสำเนียงภรรยาของผู้ตายนะครับก็เล่าถึงปมเหตุต่างว่ามันเป็นแบบนี้ครับ
มีอยู่วันหนึ่งนะฮะ ผู้ต้องหาเนี่ย
ที่เป็นสามีเก่าก็คือนายอำพรเนี่ยมาเห็นโทรศัพท์มือถือของเธอ
ที่รูปด้านหน้าโทรศัพท์เป็นรูปของสามีใหม่ก็คือนายมังกร
แล้วไม่พอใจก็ หยิบโทรศัพท์ของเธอเครื่องลงพื้น จนพังเสียหาย
นายอำพรก็ถูกนำตัวมาไกล่เกลี่ยเจรจาตกลงกัน
โดยยินยอมจะชดใช้ค่าเสียหายเรื่องโทรศัพท์พังให้นะครับ
โดยจะให้ก่อนสองพันบาทนะแล้วที่เหลือจะทยอยให้
เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ที่พังเสียหายเนี่ยเธอซื้อมาแปดพัน
อืมให้มาสองพันวันเกิดเหตุนะครับหลังจากก่อนหน้านี้ก็พยายามทวงถาม
เงินติดค้างค่าโทรศัพท์มือถือเรื่อยมานะครับแต่ว่าอดีตสามีก็ไม่ยอมให้
วันเกิดเหตุก็คือเมื่อวานนี้ขี่จักรยานยนต์มาเจอกันกลางทาง ค่ะ
แล้วก็มีการตะโกนถามกันนะฮะ แล้วมันก็เกิดเหตุ ทะเลาะเบาะแว้ง
ชกต่อยทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นจนถึงขั้นเสียชีวิตนี่แหละ แม่
เรื่องไม่เป็นเรื่องเลยเนาะ เขาต้องมาเสียชีวิตเพราะเรื่องแบบนี้ นะคะ อืม